คุณล่ะโหลดหรือยัง

รัฐบนมือถือ สนับสนุน

ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

ร้องได้ให้ล้าน

หลังจากเหน็ดเหนื่อย

ความฮากับรายการ
ร้องได้ให้ล้าน

ประเทศต้องหยุดทำอะไรเพื่อมาดู
ช่องไทยรัฐทีวีไม่ต้อง

พร้อมกับคุณผู้ชมในห้องส่งนี้เลยนะครับผม
ใครที่ยังไม่ได้โหลดรีบโหลดเลยค่ะ
เพียงแต่คุณกดแชร์กดไลค์คอมเมนต์ตอบคำถาม
คุณก็สามารถสะสมคะแนนเพื่อแลกรับรางวัลกับทางไทยรัฐทีวี

ตอนแรกก็มีคอนเซ็ปต์อะไรกันดีล่ะครับ
ช่วงหลังมาผมว่าเสื้อผ้าคุณเนี่ยออกแนวมั่วแล้วนะ
ไม่มั่วคุณป่า คือออกแนวมีอะไรจับใส่แล้วเนี่ย

คนนะคะที่มั่นคงของดิฉันค่ะ
เหมือนดังเสาหลักปักรายการนะคะ

ไม่ไปไหนเหมือนไม่มีที่ไปนะฮะ
คุณพลคุณเปี๊ยกคุณสนุกคุณพลอย

สวัสดีครับ
คือผู้ที่เข้ามาแข่งขันในรายการของเราทุกคนนี่นะครับ

เขามีคาแรคเตอร์ส่วนตัวแน่นอน
แต่ว่าคนที่กำลังจะมาต่อจากนี้
เสียงของเขาทะลุทะลวงไปถึงห่วงอวกาศ

สาวทรงอวบคุณเอ

สองหมื่น

ขอต้อนรับคุณเอ คุณเอก็ มาถึงเพลงที่สี่ไปแล้วนะฮะ
ตอนนี้มีเงินในกระเป๋าสองหมื่นบาทนะครับแล้วก็ถ้าท่านผู้ชมได้ชมเธอนะครับ
เธอก็ใช้ตัวช่วยช่วยมาได้จริง
เธอได้เลือกได้เพลงเก่งของเธอนะฮะร้องจนทำให้เธอกลับมายืนตรงนี้ได้อีก

ต้องบอกเลยว่าใบหน้าของคุณเอนะคะ อิ่มเอิบและเป็นสุขอย่างยิ่งเลย อะ ดีใจ
ดีใจ ดีใจมากเลยค่ะเพราะว่าเป็นรายการที่ไฟฝันอยากออกที่สุด
แล้วเรามาถึงจุดนี้นี่ถือว่าเกินเกินคาดค่ะ

บอกว่าคลุกคลีอยู่กับวงการเพลงลูกทุ่ง

เบานะสเต็ปแรกยังมีอีกสเต็ปหนักกว่านี้ไหมฮะ
ก็มีเทคนิคค่ะสเต็ปแบบใหม่ๆที่เขานิยมใช้กัน อ่า

เดี๋ยวผมดูกระดูกผมก่อนว่าผมจะไหวไหม
โอ้ เป็นท่าช้อนก้น
ตายท่านี้ต้องการธาตุเหล็กสูงเดี๋ยวเป๊กไปเลียขากล้องแป๊บหนึ่งก่อนค่ะ

ยังไงนะฮะ
ชก

หัวไม่มุดเข้าไปในนี้เลย

เราคงต้องได้ผู้แข่งขันคนใหม่ขึ้นมา

นะแย่เลย แย่เลยเป็นไรฮะเป็นไร

พี่เอกลืนไปเลยค่ะกั้นไว้อย่าปล่อยออกมา
ว่ามันมีแลคโตบาซิลัส
คุณเอครับตอนนี้สี่เพลงไปแล้ว
วันนี้มาเริ่มต้นวันหยุดสุดสัปดาห์กันด้วยเพลงที่ห้า
ตอนนี้คุณเอเหลือตัวช่วยจากอีซูซูดีแม็กซ์อีกหนึ่งแผ่นป้ายยังไม่ได้ใช้
เอาละครับมาถึงเพลงที่ห้ากันเลย
มูลค่าสี่หมื่นบาท
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่ห้า

สีหน้ามีรอยยิ้มบวกกับความกังวลเล็กเล็กเล็กเล็กคิดว่าเปิด อินโทรขึ้นมา
เนี่ยคุณผู้ชมหลายท่านก็คงจะรู้จักเพลงนี้คุณเอก็คงรู้จักแน่นะครับเพราะว่าอินโทรเพลงนี้เนี่ยมีเอก
ความมั่นใจขนาดไหน

แต่ตอนนี้นะครับคุณเอเนี่ยถ้าตัดสินใจที่จะเล่นนะครับ
คุณเอเหลือตัวช่วยอย่างที่ผมบอกไว้
เลือกได้อีกหนึ่งแผ่นถ้าเกิดเปิดได้เจอเนี่ยคุณเอร้องได้เนี่ย
คุณเอจะได้จากสองหมื่นเนี่ยเป็นสี่หมื่นบาท
เพลงที่ห้า มูลค่าสี่หมื่นบาทนะครับ
คุณเอ จะเล่น หรือจะหยุด
นี่ตัวช่วย ของคุณเอนะครับเหลืออีกหนึ่งแผ่น
คุณเอตั้งใจให้ดีเลือกให้ได้เลือกถ้าเจอข้ามเพลงนี้ไปเลยนี่สุดยอดเลย
หรือเปลี่ยนเพลงก็ยังดี
หรือถ้าชัวร์ไม่ต้องใช้
ถ้าชัวร์นะถ้าไม่ชัวร์ใช้

เลือกได้อีกหนึ่งแผ่นป้าย
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ ใช้นะคะ ตัดสินใจให้ดี ใช้ตัวช่วยค่ะ ตัดสิน ใจให้ ดีนะ ครับ ใช้ ตัวช่วย ใช้นะครับ เอาละครับ

ต้องการที่สุดอันไหนครับอันไหนต้องการ

ช่วยมากที่สุดคือข้ามไปเลยค่ะ อืม อย่าขึ้นทางด่วนทางด่วนทางด่วน ทางด่วนนะ ข้ามไปเลย นะครับ ที่สุดถ้าเกิดไม่ได้อันนั้นอันไหนรองลงมาครับขอเปลี่ยน เพลง สองแผ่นนี้เท่านั้นนะครับลองลงมาก็ขอเปลี่ยนเพลงค่ะ ค่ะ ขอให้สอง ค่ะ
เพลงนี้ไปเลยหรือเปลี่ยนเพลงดูสิว่าคุณเอจะเลือกได้แผ่นไหน
อีซูซูดีแม็กซ์แผ่นไหนครับ
คะ ไหนคะ หก หก หก หก หกหกไม่รู้ ไหนคะ หมายเลขหกค่ะ หกค่ะ

เอาล่ะมาดูสิว่าอีซูซูดีแม็กซ์

จะเป็นข้ามเพลงนี้ไปเลย

หรืออะไรอยากได้ข้ามเพลงนี้ไปเลย

แผ่นที่หกคือ ข้ามไปกิน

รักคุณป๋ารักคุณ

เพลงที่ห้ามูลค่าสี่หมื่นบาท

ร้องได้ครับ

เพลงหน้าเพลงที่เจ็ด หนึ่งแสนบาทรออยู่
คุณเอจะเล่นหรือจะหยุดครับ

ตอบว่า
ร้องได้ให้ล้าน